มีชาวบ้านแจ้งว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เป็นพ่อค้ายาบ้าขายให้คนในหมู่บ้าน
เจ้าที่ก็บุกเข้าไปจับกลุ่มได้คาห้องน้ำแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเหรียญตกเต็มห้องน้ำเลย

ภาพนาทีเจ้าหน้าที่ไปมาลุมมาตุ้มนะฮะตำรวจสภ.บำเหน็จนรงค์แล้วก็ชุดสืบสิบนายคุมตัวนายวรวิทย์เห็มวิจิตรหรือว่านายแมนอายุสามสิบสองปีได้ที่บ้านของเขาเลย
แต่เป็นบ้านภรรยาเขานะครับที่หมู่บ้านปากจาบหมู่เก้าตะบนโคกเพชรอำเภอบำเน็จนรงค์ที่ชัยภูมิ

พอเห็นเจ้าหน้าที่วิ่งเข้าห้องน้ำเลยครับพยายามจะเอาถุงพลาสติกสีน้ำเงิน
กดน้ำทิ้งไปแต่ตำรวจหยิบเอาไว้ทันคุณผู้ชมก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
แล้วคุมตัวในแมนนี่นี่จังหวะจะกดชักโครกพอดีเอ๊
นายแมนก็พยายามต่อสู้ขัดขืนแล้วครับประวิงเวลาขอดื่มน้ำหน่อย
อะโวยวายอย่างนู้นอย่างนี้ปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ยาไม่ใช่ของผมนะตำรวจใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาทีคุมตัวได้ใส่กุญแจมือคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นเสียงเหรียญบาทตกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเต็มพื้นห้องน้ำเลย
คำถามคือทำไมเหรียญบาทเต็มตัวเข้าไปหมด เพราะยาบ้ามันถูก
คนไปซื้อกำเหรียญบาทก็ไปซื้อได้ไม่รู้กี่บาทเหมือนกันแหละนะฮะ
แม้กระทั่งเงินเหรียญก็ไปซื้อยาบ้ากับนายแมนได้นะหลังจับกลุ่มก็สอบสวนขยายผลนายแมน
รับสารภาพว่าทำจริงเพราะยอมจำนวนด้วยหลักฐานภรรยายังอุ้มลูกเล็กอยู่เลยอะ
แต่อ้างว่าทำเป็นครั้งแรกครับรับยาบ้ามาจากอำเภอชัยบาดานจากลบบุรี
เอาไปขายต่อให้กับกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
แต่เนื่องจากยาบ้ามันถูกไงส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาก็เป็นวัยรุ่นใช่ไหม
กำเหรียญมาซื้ออะครับเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบ
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเหรียญตกเต็มไปหมดเลย อ๋อค่ะ
ยาบ้ามันถูกแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อไม่เชื่อหรอกครับ
ว่าทำเป็นครั้งแรกเพราะมีสายรายงานว่าในแม้นี่แหละ
เป็นพ่อค้ารายใหญ่ในพื้นที่แล้วเครือข่ายเขาวัยรุ่น
ทั้งผู้ชายผู้หญิงเต็มไปหมดเลยครับนะอะโดนแจ้งข้อหา
มียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อเสพและจำหน่ายแล้วก็เดี๋ยวจะติดตาม
ขยายผลหาเครือข่ายของนายแมนต่อไปนะครับ